มาดูที่เรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ

คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง

ถ้าพักเพื่อไทยสอสอคนไหนนะ

เขาเชื่อว่าตัวเขาเองมีดีแล้วคนอยากมาร่วมงานกับเขา
นี่เขาเปิดโอกาสแบบนี้เลย
ย้ายคั่วที่แบบว่าพลิกเลยนะ

นัดสิบสี่สสของพักเพื่อไทยทานอาหารกันในช่วงบ่าย
ในช่วงที่ฝ่ายค้านเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเนี่ย
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณฐานะที่เป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็บอกว่าพร้อมนะพร้อมต้อนรับถ้ามีการย้ายข้างจริง
ถ้าสอสอเพื่อไทยคุยกันแล้วตกผลึกแล้วอยากย้ายข้างจริงก็มา
เชื่อว่าตัวเองมีดีพอเขาเลยอยากมาอยู่ด้วย
ไม่เอาจริงเอาจริงเลย ถ้าไม่เอาเอาจริงเลยเอา เอาสิมาก็เอา จะก็จะนี่คือการแก้ปัญหารัฐบาลปิ่มน้ำ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แก้ปัญหาเขาเขาอยากมาก็ทำไงได้อะ คิดว่าอะไรที่ทำให้เขาอยากมา เอาเขาจะไม่รู้ผมจะไม่รู้ก็คุณถามคุณก็ต้องตอบ
ก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาพรรค ผมอาจจะดีก็ได้มั้ง ผมอาจจะดีก็ได้มั้งเออนะฮะไปฟังอีกฝากฝั่งหน่อยดีกว่านะฮะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
เขาบอกว่าเขาเชื่อเชื่อว่าสอสอเพื่อไทยมีอุดมการ
และจะไม่ทรยศประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการร้องเรียนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
ให้พักอนาคตใหม่กู้เงินจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
เพื่อนำไปหาเสียงตั้งแต่เลือกตั้งนั้นเนี่ย

จึงทำให้ไม่มีการบรรจุเป็นวาระการพิจารณา
ในที่การประชุมกรกตในวันนี้

รัฐมนตรีปฏิเสธจะแสดงความเห็น

กำลังพิจารณาอยู่แล้วก็ต้องสืบพยาน

หากตัวเองพูดตอนนี้มันจะไปชี้นำแต่
ยอมรับว่าหากผลการวินิจฉัย

แล้วหากเกิดเหตุภายในหนึ่งปี
หลังเลือกตั้งก็ต้องมีการนำคะแนนมา

ทั้งหมดด้วยนะครับอันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน

สารอาญาคดีทุจริต

ไต่สวนพยานโจทย์นัดแรกในคดีที่
นายพานทองแท้ชินวัฒน์บุตรชายคนโต
ของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายก
รัฐมนตรีเป็นจำเลยในความผิด
ฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน

มีรายงานว่าในพานทองแท้จะเดินทางมาศาล
พร้อมกับทีมทนายความด้วยตัวเอง
วันนี้ก็มีเรื่องของการเมืองให้ติดตามในหลายประเด็นทีเดียวนะครับ